ยาบาลกันบ้างค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งแล้วค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเขานั่งรถเข็นเข้ามาในโรงพยาบาล
แล้วจู่ก็ตระโกนขึ้นมาว่าปวดขาปวดหัวปวดจนทนไม่ไหวจะระเบิดอยู่แล้ว
แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ไปดูแลหลายคนเห็นแบบนี้ตัดสินไปแล้ว
แต่อย่าเพิ่งตัดสินแบบนั้นว่าเจ้าหน้าที่ไม่ดูแลนะคะ
ไปดูคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังค่ะ

ร้องร้องจน จนตกรถเข็นไปแล้วนะคะ ร้องไม่หยุดเลยอะ
ยังไงล่ะอุ๋ย เรื่องเป็นแบบนี้เขาบอกว่าแอคติ้งชนะเลิศ
เขาบอกว่าเอารางวัลตุ๊กตาทองไปเลยได้ยินเสียงร้องโอดโอยแล้ว
เหมือนจะปวดหนักมากแต่แปลกใจใช่ไหมคะทั้งสองท่านว่าทำไมเจ้าหน้าที่เนี่ย
รีบเข้ามาดูแลทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไม่ยอมมา
เธอร้องเสียงดังมากขึ้นมากขึ้นจนแผนกฉุกเฉินต้องเดินมาดู
ก็คิดว่าจะหยุดร้องก็ยังร้องอยู่แอคติ้งหนักเข้าไปอีก
ถลายตกรถเข็นไปเลยนะคะเรื่องของเรื่องเนี่ยสรุปว่าสุดท้ายเนี่ย
เพื่อลัดคิวคนอื่นจะเข้าไปรักษา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลตากศิลป์กรุงเทพมหานครค่ะ
ทีนี้มีชาวเน็ตบางคนเข้ามาให้ข้อมูล

เดินอยู่แถวบ้านมาขอตังค์คนอื่น
แล้วก็ชอบแกล้งเป็นลมแบบหมดสติ
พอมีคนพาไปโรงพยาบาลก็ไม่เอาขอเป็นเป็นเงินแทน
นอกจากนี้มีบางคนบอกด้วยนะคะว่าเคยเจอเนี่ยคนนี้เคยเจอ
เคยเดินอยู่แถวเพชรเกษมยี่สิบ
ชอบเดินมาขอเงินบางทีก็มาขอยืมโทรศัพท์
บางทีก็ไปนอนอยู่ที่หน้าโรงพยาบาล

แต่ว่าสุดท้ายก็มีคนมาบอกว่าแกไม่ได้เป็นหรอก
ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าสติไม่สมประกอบ
ชอบเดินขอเงินคนอื่น
แต่ว่าเดี๋ยวดูเป็นคำบอกเล่านะคะ
เดี๋ยวรอการตรวจสอบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นยังไงกันแน่
คนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีใครบอกตรงนะ
ไม่มีใครมีความสุขแล้วไปโรงพยาบาลหรอก

ทุกคนก็อยากพบหมอเร็วเหมือนกันค่ะ